ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูคุณพ่อสายฮาอย่างพี่ตั๊กบริบูรณ์ของเรา
บอกเลยว่าเขามาอวดของใหญ่
ใหญ่จริงใหญ่จังใหญ่อลังการงานสร้างพี่แจ๊ค
จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะกับช่วง
เจาะแจ๊ะริมจอ
นอกจากซ่อนเงินเมียเฮียก็ซ่อนรูปไม่เบานะคะ
อะไรจะขนาดนั้นล่ะพ่อคุณทูนหัวจ๋า

ก็กล้ามเอ่ยซีแพคเอ่ยของพี่ตั๊กบริบูรณ์เขา
มันร้าวหัวจิตหัวใจ

อยากจะลูบอยากคลำอยากขยำ
แต่ดูไปดูมาชักจะแปลกตาอยู่นะเต้น

หลอกกันได้หลอกให้ฟินอยู่ตั้งนานสองนาน
ที่แท้ก็เสือกล้ามปลอมนะจ๊ะพี่จ๋า
งั้นคราวหน้าขอของจริงชัด

โชว์กล้ามอย่างนี้เลย

แต่เป็นเสื้อนะจริงเขาก็มีกล้ามอยู่แล้วพี่ตั๊